ก็จ
จริงเป็นอยากมีมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าก็โชคดีที่ติดปีนี้เพราะว่าอยากคลอดปีนี้
บอกไปสิว่าเหตุผลอะไรถึงอยากได้ปีนี้
อยากได้ลิงกับหมาเป็นเพื่อนกัน
คือทุกคนถามว่าเราบ้านเราเนี่ยลิงสามคนเลยเนี่ยมิกเบ้นปริม
แล้วทีนี้เบ้นก็บอกว่าหนูอยากได้ลูกปีหมาพี่บอกหนูไปถามสินแสคนไหน
ไม่มีไม่มีสินแสเราดูลิงกับหมาแล้วว่าเป็นเพื่อนกันได้เราเลยคิดว่า เราควรจะเกิดปีนี้ครับ
ไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้มีเลยเบ้นแค่คิดว่าลิงกับหมามันเป็นเพื่อนกันได้
แค่นี้ เพราะว่าเคยเห็นลิงขี่หมา แล้วก็เป็นแฟนรายการ ลิงกับหมาก็เลย
เออคิดว่ามันคงเป็นเพื่อนกันได้ก็เออมันก็น่าจะจริง อันนี้ก็ทราบเพศแล้วใช่ไหมคะ ได้ลูกสาวครับลูกสาวอีกคนนึง
คือจะมีเป็นแบบถ้าหิว ถ้าหิวเนี่ยจะจะคลื่นไส้เลย แล้วก็ต้องกินเผ็ดตลอดเวลากินรสจัดตลอดเวลา แล้วก็ปวดท้องมากเป็นเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยกินเสร็จแล้วก็บ่นปวดท้องเดี๋ยวหิวก็กินเผ็ดเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินอัดเข้าไปเลยนะแต่กินได้นิดเดียวแล้วก็โอ๊ยปวดท้องปวดท้องจุกหนูไม่ไหวแล้วหนูอึดอัดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพี่หนูหิว
จริงเป็นแนวแบบว่าไม่สามารถไม่สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรคือกินเข้าไปเยอะไม่ได้อะค่ะแต่ว่าหิวทั้งวัน
รอบนี้ไม่มีครับ รอบที่แล้วที่กินแคบหมู สิบ โลซ่อนไว้เต็มบ้าน รอบนี้ไม่มี โชคดีมากครับ
ไม่เท่าท้องแรกจะตื่นเต้นกว่าค่ะแต่ว่าท้องนี้เหมือนเราระวังน้อยกว่าเหมือนกับเรารู้แล้วว่า ใช่เราไม่ต้องกังวลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ยังกังวลเพราะว่าเรายังต้อง ให้นมลูกอยู่
แล้วก็ยังต้องอุ้มลูกต้องต้อง นั่งยองๆคือต้องทำอะไรที่เขาไม่ให้ทำตอนท้องแรกอะค่ะทำมันทุกอย่างเลย ซึ่งจริงๆแล้วรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็มันระวังยากเพราะว่าเราต้องเลี้ยงอีกคนนึงแล้วก็ ท้องเนี้ยจะ เหนื่อย ปิมปิมปิมไม่แกล้งพี่
จะเหนื่อยกว่าท้องที่แล้ว เพราะว่าท้องที่แล้วยังได้พัก อยากนอนตอนไหนนอน แต่อันเนี้ยพอลูก ไม่หลับเราก็หลับไม่ได้ แล้วตอนกลางคืนก็ยังมากวนแม่ตลอดเวลาอยู่ก็เลยรู้สึกว่าท้องนี้จะเหนื่อยมาก

รู้ตลอดเวลา รู้มาตลอดเราพยายามจะให้ให้ปริมหย่านมแต่ปริม
ยังไม่หย่าแต่ว่าเอางี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงดีกว่าแต่ว่า สบายใจได้ครับเพราะว่าเราปรึกษาหมออยู่ตลอดเวลาโทรหาเที่ยงคืน
บอกเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเหมือนแบบมันมีตื๊ดในท้อง
ซึ่งเบ้นบอกลูกดิ้นหรือเปล่าหมอบอกไม่ใช่มันคือมดลูก
บีบรู้สึกยังไงคืออธิบายละเอียดมากจนเขาบอกอ่าโอเค
ซึ่งหมอก็ให้กำลังใจตลอดพยายามนะเราต้องใจแข็ง
เราเรารู้ว่ามันต้องหยุดแหละแต่ว่า
จิตอ่อนใช่

คือกลางวันจะพยายามไม่ค่อยให้เท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่ากลางคืนมันยากนิดนึง

ทุกคนที่เป็นทุกคนที่เป็นแม่จะกังวลมากเพราะว่ามันอันค่อนข้างอันตราย
แล้วก็มันก็มีหลายคนที่แบบแท้งเพราะว่าให้ลูกกินนมไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็พยายามจะแบบจะเลิกเหมือนกันแหละแต่ว่าเบ้นจิตอ่อนมากเลย
คือเป็นแบบคือด้วยความที่ลูกไม่ค่อยงอแง
พอเห็นลูกร้องแล้วมันก็ทนไม่ไหว
ก็จะแบบเออก็เออไม่เป็นไรลูกกินไปเถอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ด้วยความที่แบบ เราถามคุณหมอแล้วเราก็ไปคอยดูว่าลูกโอเคไหม
ซึ่งตอนนี้เบบีก็แข็งแรงดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะพยายามค่อยแบบพยายามค่อยห่างไปเรื่อยค่ะ
เพราะจริงสุดท้ายแล้วตอนคลอดแล้วเป็นว่ายังไงก็ต้องเลิก
เพราะว่าไม่งั้นคนนี้น่าจะทะเลาะกันกับน้องแน่เลยเพราะว่ามันเป็นของเขา
ตามหลักแล้วหมอก็บอกแล้วล่ะครับว่าภายในเดือนนี้ ไม่เกิน ไม่เกินเดือนที่ห้าที่ตั้งครรภ์นี่คืออยากให้หยุดเลย
เพราะไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อเบบีแล้ว

คือไปขวดไม่ได้แล้วเพราะคนนี้เขาไม่ไม่ไม่กินขวดแล้วก็คือเขาไม่เคยกินขวด
มาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาดูดดูดน้ำได้ ก็เป็นดูดไปเลย เจาะหลอดดูดไปเลย
เขาโอเคก็คือเขาก็พยายามแต่มันค่อนข้างช้าหน่อยค่ะคือแบบวันหนึ่งอาจจะดูได้สักแบบ
เสร็จหนึ่งส่วนสามอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคก็ค่อย
ใช่ ซื้อมาแล้วด้วย คงจะต้องใช้งานแล้วล่ะ คือตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวแม่นี่แหละ ใช่

มันเนี่ยเหมือนจะดุนะแต่ถึงเวลาแล้วแบบว่า เป็นแบบเป็นประเภทจิตอ่อนมากเลย

สารภาพไม่ยากแต่ว่าจริงต้องขอบคุณเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเลยค่ะเป็นแม่เบ้นก็เป็นห่วงเหมือนกัน

แล้วก็คือรู้สึกว่ามันสำคัญนะ
เพราะว่ามันมีอีกชีวิตหนึ่งที่ยังรออยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่คือเหตุผลที่จะให้แม่อุ้มอยากเล่นไมค์ฝั่งนู้นบ้าง

ก็พยายามให้ห่างขึ้นแล้วแต่ว่า

เพราะว่ายังไงเป็นกลัวมีปัญหาตอนคลอดออกมาแล้วเหมือนกัน
อ๋อมิกดีใจเต็มที่ครับเพราะลูกคนแรกจะเป็นของมิก
เลย น้องปริมจะเป็นสุดที่รักของมิกแล้วมิกก็จะ
เป็นสุดที่รักของปริมเลยครับมิกรอวันนั้นอยู่ ใช่ไหมลูก สอนครับ สอนตลอด
แต่ว่าพอเวลาบอกว่าปริมน้องน้องชื่ออะไรดีคะ
เขาจะตอบว่าน้องตรินตลอดเขาจะคิดว่าเป็นลูกพี่ชายเขาจะ
เข้าใจว่าพอพูดว่าน้องเนี่ยต้องคิดถึงน้องตินคน
แรกเขายังไม่เข้าใจว่าน้องจริง
เป็นยังไงนี่น้องเขานะหรือเขายัง
เป็นว่าเขายังไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เวลา
พูดว่าแบบมีน้องเขาก็จะจับพุงเบ้นบ้างจับ
ว่าดิ้นได้แล้วเขาอาจจะเริ่มเข้าใจว่าเออมันมีตัวอะไรอยู่ในท้องจริงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้กำลังพยายามลดอยู่ครับ เพราะว่าเขายังไม่ค่อยท้องนี้พยายามลดอยู่เพราะเขายังไม่งอแง ทรยศทรยศค่ะท้องนี้
ลุ้นอยู่ทุกวันอย่ามีดราม่าเหมือนรอบที่แล้ว
เข้าบ้านมานั่งร้องไห้อันนี้ก็จบกันเลย
ครับ ท้องนี้ไม่เป็นท้องนี้ชิลมากเลย
ถ้าเกิดคนที่สองเราเป็นผู้ชายก็ยังอยากมีลูกสาวคนที่สามนะ
เพราะว่าปริมทำให้มิ๊กเปลี่ยนทัศนคติไปเลยว่าลูกสาวน่ารักมาก
จากที่อยากได้ลูกชายตั้งแต่คนแรกก็เริ่มเฉย
แต่พอได้ลูกสาวคนที่สองกลายเป็นดีใจมาก

ถ้ามีสืบสกุลสักคนหนึ่งก็ดี
แต่ไม่เป็นไรครับปริมก็สามารถไปขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันได้
ใช่ไหมแม่ เดี๋ยวพ่อซื้อคันเล็ก ๆ ให้หนูขี่ตามพ่อ
ใช่ไหมลูก โอเคไหมฮะถ้าแบบถ้าจะอีกคนนึงอะ
ไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะว่าชอบลูกเยอะ
แต่ว่าจะรอดูว่า ถ้าสองคนแล้วเราไม่ได้มีปัญหาในการ
ในการเลี้ยงลูกให้เป็นพี่น้องกันเบ้นโอเค
เพราะส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าถ้าหนึ่งไปสองมันจะยาก
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะจัดการให้เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขารักกันยังไง
แต่ถ้าสองไปแล้วจะมีอีกคนนึงก็ไม่น่าจะเป็นไร
ก็เลยคิดว่าถ้าอยากมีจริงก็โอเคแหละ
ไม่ได้มีปัญหาเพราะแฮปปี้พอท้องแล้วได้กินเยอะไงเลยมีความสุข
เอาเป็นว่า หาตังค์เลี้ยงลูกให้ได้ก่อน การท้องนี่โอเค

ก็ถ้า

เพราะว่าอย่างปริมเนี่ยเลี้ยงง่าย

มันอยู่ที่คนเล็กสุดอะ
หาลูกมันจะไปกินไอติมแล้ว ลงไหม

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ